มีรายเดอร์ใจหล่อหล่อขนาดไหน

ไล่เรียงก่อนไล่เรียงบรรยากาศที่เป็นวินาทีชีวิต
รายเดอร์ช่วยคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายฮะ

ลงตามไปสมทบอีกสองท่านนะครับ
เหตุการณ์นี้คือพยายามจะนำร่างจะพยายามจะพยุงขึ้นมาบนฝั่ง

ตามรายงานเบื้องต้นบอกว่าหนุ่มคนนี้เขากระโดดน้ำ
ฆ่าตัวตายแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุอะไร

แต่ชมยังไม่พอยังบอกว่าพี่ไปตรวจโควิดด้วยนะ
ทำไมล่ะเพราะปัจจุบันนี้คนฆ่าตัวตาย
บางส่วนเนี่ยเขาติดโควิดจนหนทางฆ่าตัวตายเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้ถ้าหากสมมุติติดโควิด

นี่เป็นเรื่องแรกรายเดอร์กระโดดลงไปช่วยคนที่กำลังจะฆ่าตัวตาย
อีกรายเดอร์หนึ่งรายเดอร์พยายามไปช่วย พี่เป็ด

กลับกลับไม่ได้เพราะตอนจะกลับมอเตอร์ไซค์มา
เพราะตอนจะกลับรถใหญ่มาแล้วทำยังไง
พี่รายเดอร์ไอ้แพนด้าเหรอแพนด้าเขาก็เลยไปช่วย
เอากลับกลับช่วยต้อนเข้าไปตอนที่รถว่างแล้ว

เป็ดไม่ใช่คนเพราะฉะนั้นมันไม่แน่ใจ
ตอนเป็ดจะไปรถมันมาเป็ดก็เลยไม่กล้ามองหน้ามองตากัน
สุดท้ายแล้วพี่แพนด้าแพนด้าฟู้ดอะฟู้ดแพนด้าเนี่ยนะ
เขาก็เลยช่วยต้อนฮะต้อนออกมาแล้วมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้
อย่างปลอดภัยนี่คือรายเดอร์ใจหล่อสองเหตุการณ์ครับ